วันปีใหม่ไทยนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็อยู่บ้านสาดน้ำสาดความสุขกันผ่านโซเชียลนะคะ
และสำหรับนางสงกรานประจำปีนี้ทรงนามว่าโคราคะเทวีค่ะคุณผู้ชม
ชื่อเนี่ยค่อนข้างจะดุอยู่เหมือนกันนะคะทรงพาหุรัตทัดดอกปีบอาพรแก้วมุกดาหาร
เสด็จสายญาติลืมเนธมาเหนือหลังพยักคะหรือเสือเป็นภาษณะนะคะ
ส่วนความหมายและคำทำนายจะเป็นอย่างไรแล้วที่ว่านางสงกรานปีนี้โคราคะเทวี
ค่อนข้างจะดุส่งผลให้บ้านเมืองร้อนระอุ
เท็จจริงเป็นอย่างไรไปฟังหมอไก่พพาธินีกันค่ะ
โทระเนี่ยเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะคะแปลว่าดุร้ายนะคะแล้วก็น่าเกรงขามนะคะ
ไม่ใช่โคโรนาเทวีนะบางคนบอกว่าอะไรโควิดเทวี
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันสงกรานต์ปีนี้อาจจะแบบว่าน่ากลัวสักนิดหนึ่งในช่วง
ในช่วงปีนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนางสงการนะคะปีนี้มาไม่ธรรมดา
ขี่เสือมาด้วยนางสงการปีนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเตือนให้เรานะคะ
ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมีสตินะถ้าสมมติว่ามีเงิน
ก็อย่าไปผ่อนอย่าไปซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็นเก็บเงินเอาไว้ดีกว่า
จะดีที่สุดค่ะแล้วก็ควรที่จะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้
อย่างในช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนนะคะเราก็อาจจะเป็นในเรื่องของ
การถือศีลห้าหรือว่าการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อก็ได้เช่นกันค่ะ
อ่านี่ก็เป็นวิธีปฏิบัติที่อยู่ในช่วงสงกรานต์
ในช่วงที่วิกฤตโควิดมันกำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้เนาะ ใช่ค่ะ
เห็นหลายคนนะแซวกันแชร์กันบอกว่านางสงกรานปีนี้เนี่ยชื่อโคโรนาเทวี
มือซ้ายถืออะไรเจลแอลกอฮอลมือขวาถือหน้ากากนะคะ
เอาเป็นว่านางสงกรานดูแลตัวเองเราทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ